พาคุณผู้ชมไปดูภาพความกระหนนะครับใจกลางเมืองเล็กของเปรูนะครับ
เมื่อมีวัวกระทิงวิ่งเข้าไปใจกลางเมืองส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสองคนครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าวัวกระทิงตัวหนึ่งครับซึ่งกำลังมีอาการแตกตื่นแล้วก็หวาดกลัว
หลุดออกมาจากรถบรรทุกที่กำลังขนมันไปส่งที่โรงฆ่าสัตว์ แล้วก็ออกไปวิ่งอยู่กลางเมืองชิคลาโยของเปรูนะครับ
ท่ามกลางสายตาของประชาชนจำนวนมากที่ตกใจไม่แพ้กัน แล้วก็พากันเข้าไปช่วยล้อมจับวัวกระทิงตัวนี้ครับ
รายงานข่าวระบุว่ามีผู้บาดเจ็บสองคนจากเหตุการณ์นี้
ทำให้ตำรวจตัดสินใจยิงเจ้าวัวกระทิงจนสิ้นใจ
แล้วก็นำมันไปผูกไว้ที่ประตูของสวนสาธารณะ
จากนั้นก็ได้แจ้งให้เจ้าของมารับนะครับ
ขณะที่สื่อท้องถิ่นเองก็รายงานว่า
เจ้าของวัวกระทิงนั้นได้ถูกตำรวจสอบปากคำ
ฐานประมาทเลินเล่อนะครับ
แล้วก็ปล่อยให้วัวกระทิงเป็นอันตราย

ทำให้ผู้อื่นนั้นได้รับบาดเจ็บครับ
ก็ถือว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่าตกใจนะคะ
ออกมาได้ยังไงนะคะสำหรับวัวกระทิงตัวนี้